คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาวันอาทิตย์
ก็มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพของนายฤทธิ
ที่เป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าสาวสิบแปดที่สุราธานีนะคะ
แต่ว่าแผนครั้งนั้นเนี่ยต้องล้มเลิกไปเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย
พุ่งเข้ามาหวิดจะลุมประชาธรรมกันเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ก็เลยมีการทำแผนซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โดยตำรวจกว่าร้อยนายนะคะดูแลความปลอดภัยอย่างหนาแน่นเลยคราวนี้
นำตัวนายฤทธิ์ค่ะไปทำแผนที่จุดรับซื้อน้ำยางพารา
ที่นายสรายุทธ์คงคล้ายวัยสามสิบห้าปี
สามีแล้วก็ผู้ตายก็คือน้องปลาเนี่ยทำงานอยู่นะคะ
คือจุดนี้แหละคือจุดต้นเหตุ
เพราะว่านายฤทธิ์เนี่ยเห็นน้องปลาสวมสร้อยคอทองคำ

ส่วนจุดที่สองค่ะเป็นจุดที่นายฤทธิ์ไปดักรอน้องปลา
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาก่อนที่จะเรียกให้หยุดรถ
แล้วก็เอาเท้าถีบรถจักรยานยนต์จนน้องปลาตกลงไปในคูน้ำข้างถนน
ตามลงไปชกต่อยอีกหลายครั้งจนสลบแล้วก็บีบคอจนน้องปลาเสียชีวิต
จากนั้นก็ปลดทองปลดแหวนไปขายที่ร้านทอง
แล้วย้อนกลับมาเผาศพและรถจักรยานยนต์เพื่อทำลายหลักฐานตอนห้าทุ่ม
ซึ่งตลอดการทำแผนนะคะตำรวจเขาก็รายงานบอกว่า
นายฤทธิ์เนี่ยมีสีหน้าที่เรียบเฉยก้มหน้าตลอดเวลาไม่พูดไม่อืออะไรทั้งนั้น
แม้ผู้สื่อข่าวจะถามว่าอยากจะฝากอะไรไปถึงใครไหม
ก็ไม่ปริปากเลยแม้แต่คำเดียวนะคะ
ตำรวจนำตัวนายฤทธิ์ไปตรวจร่างกายแล้วก็ได้นำตัวไปฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดสุราธานีบ่ายเมื่อวานนี้แล้วนะคะ

คือชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
และทำให้เสียหายทำลายซึ่งศพโดยไม่มีเหตุอันสมควรค่ะ
พนักงานสอบสวนได้ลงนามคัดค้านการประกันตัวไว้ท้ายสำนวนด้วยนะคะ
ให้เหตุผลบอกว่าเป็นคดีอุกชะกันแล้วก็มีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต
นอกจากนี้พอตรวจสอบประวัติในฤทธิ์ไปเนี่ย
ก็เจอว่าเคยก่อคดีลักทรัพย์ตามบ้านเรือนในหมู่บ้านอีกไม่ต่ำกว่าสองคดีค่ะ
ทีนี้นางจริยาปานรินคุณยายของน้องปลานะคะ
ก็บอกว่าถึงแม้ตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้แล้วเนี่ย
ก็จะยังไม่ขอเผาศพหลานสาวค่ะ
เพราะยังคงคิดอยู่ญาติญาติและครอบครัวน้องปลายังคิดอยู่เหมือนเดิมเลยว่า
ไม่น่าจะเป็นคนเดียวที่ลงมือมันต้องมีคนสมรู้ร่วมคิด

คนมีการเผาการทำลายศพอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่ามันยังมีอีกหลายประเด็นมากที่ญาติและครอบครัวยังคาใจ
ว่าน่าจะมีคนร่วมฆาตกรรมหลานสาว
หลังจากนี้อีก สามถึงสี่ วันจะเดินทางไปติดตามคดีกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ